ไปดูเรื่องของความเชื่อกันก่อนก่อนที่จะไปดูเรื่องขนมกันต่อนะคะ

เราเล่ากันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ว่า
คุณจำได้ไหมว่าเขาไปเจอต้นตะเคียน
หลังจากที่เขาทำการรื้ออัฐิทรงเรือสัมเภา

เล่าไปแล้วหลังจากที่เรื่องนี้แพร่กระจายออกไป
ชาวบ้านแห่กันมากันฮือฮาไปหมดเลยคุณ
มาขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ
มาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่บริเวณหน้าโบสถ์วัดหลักแก้วนะคะ
อยู่ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ตอนนี้ที่วัดนี่โอ้โห

ตะเคียนนี่ก็แน่นแน่นไปด้วยผ้าสามสี
คือชาวบ้านเนี่ยเขาทยอยกันมากราบไหว้ที่ท่อนตะเคียนโบราณ
ที่ถูกขุดพบที่บริเวณที่เก็บอัฐิทรงเรือสัมเภา
เมื่อวันศุกร์เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป

หลังจากที่มีคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยเขาเหมือนลักษณะเหมือนร่างทรงเข้า
เหมือนมีอะไรเข้าแล้วก็ร้องห่มร้องไห้บอกขอบคุณที่พาขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็จะมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านนะ ตามที่ร่างทรงหรือว่าแบบ
คุณลุงเขาพูดออกมาประมาณแบบนี้นะคะแล้วนี่อีกหนึ่งจุดที่จะพาคุณผู้ชมมาดูก็คือ
ขันน้ำมนต์ แม่นอกจากมีท่อนตะเคียนให้ดูแล้วที่นี่เดี๋ยวนี้เขามีขันน้ำมนต์วางไว้ด้วยนะ
เพราะว่าเขามีการทำพิธีอันเชิญไงเวลาเขาจะเคลื่อนย้ายต้นตะเคียนเนี่ย
เขาเชื่อว่าตะเคียนเป็นต้นไม้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่
ก็จะต้องทำพิธีบวงสวงหรือว่าอัญเชิญเพื่อที่จะย้ายที่ขึ้นมาใช่ไหมก็เลยมีขันน้ำมนต์อยู่ด้วยนะคะ
บางคนเนี่ยเขาก็แหมไปรูปคำถูทาที่บริเวณต้นตะเคียนแล้ว
เรียบร้อยก็ไปส่องที่ขันน้ำมนต์ต่อถึงขั้นกับว่าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้เลย
งานนี้ไม่รู้ว่าใครได้เลขอะไรบ้างนะจ๊ะต้องไปส่องดูกันเอาเองจ้า
เอาส่องส่องซูมซูมดูดูดูก้มเงย
ต้องบอกว่าเป็นโจทย์ยากเหมือนกัน
รอบนี้นี่เป็นภาพที่ต้องใช้จินตนาการแล้วก็ความเชี่ยวชาญรวมถึงประสบการณ์เยอะมาก
ฉันรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังสอนคณิตศาสตร์เป็นโจทย์ที่ยากเราต้องค่อยแก้ปัญหาแก้โจทย์กันไป
ลองใช้วิธีนี้ดู ลองมองแล้วนึกให้เป็นภาพสามมิติ ยังไงคะ
แต่ถ้ามองนานเกินไปปัญหาที่จะเกิดตามมาก็คือ ตาเหล่
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเอาแต่พอดีพอดี
ของบางทีบางอย่างนะถ้ามันจะโดนจะเห็นก็เห็น
แต่ไอ้ที่เห็นชัดไอ้ที่เห็นชัดเนี่ยบริเวณตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ
มันคือเลขที่ถูกสลักไว้ที่เก็บอัฐินี่แหละนะคะถูกสลักไว้มีสองตัวเลขก็คือ
สองสี่หกสองและสองสี่หกสี่ครับชาวบ้านเขาก็พากันไปแหละ
ไปถ่ายรูปไปเก็บไปดูไปจำไปท่องให้ขึ้นใจกันไปเลยบางคนเขาบอกว่าเอา
เอาเลขนี้แหละไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเพราะว่าจะได้โชคได้ลาบกลับมาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้แต่ไม่รู้จะซื้ออะไรเอาเลขนี้แหละเขาบอกอย่างนี้นะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ไม่ได้บอกให้คุณผู้ชมมางมงายกับเรื่องที่เรานำเสนอไปแบบนี้นะคะ
แต่ถ้าใครสนใจเรื่องของการเสี่ยงดงเสี่ยงดวงอะไรแบบนี้
ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ที่มันถูกกฎหมายสลากินแบ่งรัฐบาลในราคาแปดสิบบาท
เห็นชัดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้จริงแล้วมันคือภาพ
ตัวเลขสลักพศค่ะ พศที่เขาก่อสร้างที่เก็บอัฐิรูปทรงเรือสำเภา ใช่
เพราะว่ามีอายุเก่าแก่เป็นร้อยปีแล้วต้นตะเคียนที่อยู่ข้างใต้
อยู่ใต้ที่เก็บอัฐิลงไปอีกแปลว่าต้นตะเคียนนี้ก็ต้องเก่าแก่เป็นร้อยปีเช่นเดียวกัน
ค่ะเมื่อกี้เห็นไว้ว่าพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
ปีนี้ก็ร้อยปีแล้ว ร้อยปีคุณร้อยปีจริงสองสี่หกสองกับสองสี่หกสี่นะ
ปีที่สละก็คือน่าจะก่อสร้างประมาณสองปี ดิฉัน ดิฉันเป็นคนความจำดีช่วงนั้น จำแม่นนะ ตัวเลขนี่คุณจำแม่น